ตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นใครทำร้าย
ใครก่อน ก็ผมขับรถดีๆใช่ปะโอ้อยู่วิ่งขวามาตล
มอเตอร์ไซค์เขาแซงรถไม่ได้เขาวิ่งซ้ายเขาก็จะปาด
เข้ามาอยู่เรื่อยผมก็สงสัยว่าทำอะไรแล้วก็พอตัดให้พ้น
นี่ก็มาด่าผมอะไรว่าขามาถีบรถผมตลอดเลย เตะ อืม
รถอะขับไปแตะไปอะไรเอ๊ะผมก็วิ่งขวาไปเรื่อยเพราะผมไม่สนใจอะ
ผมวิ่งขวาอยู่แล้วผิดไหมฮะ แล้ว ก็ อืม
พอไปถึงตรงนั้นมันก็ไปปล่อยผู้โดยสารแล้ว
ขู่ผม มาไว้ถนนกระพึกอะ เอาว่ามึงตายแน่มึงตายแน่
มึงจอดเมื่อไหร่มึงตายแน่
ค่ะ แล้วก็ถีบรถผมไปเรื่อยเรื่อยแล้วก็มา
ผู้หญิงลงแล้วมันก็ขับตามผมมาแล้วผมก็ติดไฟเขียวไฟแดงไอ้ตรงไอ้
บางคนหนึ่งวันอะมันก็กลับรถเอารถมาขวางหน้าผมค่ะ

ผมหยิบขึ้นมาจะป้องกันตัว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยโดนยำเลยเละหมดแล้ว อืมอืม แล้ว
แล้วหลังจากนั้นคือเขาทำยังไงต่อลุงได้บอกเขาว่ายังไง
อะ เอาหมวกกันน็อกฟาดหัวผมโป้งโป้งโป้งโป้งโป้ง อืม
เขาว่ายังไงตอนนั้นน่ะที่ฟาดไปด้วยน่ะ
แล้วลุงบาดเจ็บที่ไหนบ้างคะลุง
โอ้แขนสองข้างนี่แผลสี่ห้าแผลหัวเหินแตกอะไรสมองไม่รู้จะ
บวมหรือเปล่า พอผมงัดน็อกรอบเป็นสิบสิบครั้งอะ มันจะเอามันเอาผมตายเลยอะ อืมค่ะ อืม

แจ้งข้อหาบอกว่าผมจะไปชนรถ ชนรถเขาให้ตายอะ อืม ค่ะลุงแล้ว

ไม่ได้คุยอะไร ตำรวจก็ส่งผมมาโรงพยาบาล อืม ค่ะ ลุงเอายังไง
ลุงจะดำเนินดีให้ให้ถึงที่สุดไหม?
ถึงที่สุดเลยครับ เอามัน
ทำอย่างนี้มันเกินไปผมอายุเจ็ดสิบหกแล้วไม่ได้เด็กรุ่นรุ่น ค่ะ อืม อย่างนี้
มันน่าจะปีครั้งสองครั้งเออมีอะไรก็คุยกันได้
แต่เราไม่ได้ถือไขควงอะไรจะไปแทง
เขาใช่ไหมลุง

สอนออยู่ไหม ยังไม่
พอแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคค่ะค่ะ